ข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมร่วมกันทำบุญ
เนื่องในโอกาสปัณณรัศมวานครบ สิบห้า วัน
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ
นำคณะผู้บริหารข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม
ร่วมลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
จากนั้นจึงจุดธูปเทียนอาราธนาศีลฟังธรรมเทศนา
พร้อมถวายพัฒนาหารถวายผ้าไตรแด่พระสงฆ์สิบรูป
และถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
โดยนายอธิคมระบุว่าการจัดงานครั้งนี้
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในโอกาสปรณรสมวานครบ สิบห้า วัน
แม้วันนี้จะไม่ได้มีการปฏิญาณตน
แต่ข้าราชการทุกคนยังคงยึดมั่นในพระราชดำรัฐ
และพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่พระราชทานให้เนื่องในวันปฏิญาณตน

ที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตว์สุจริต
สิ่งที่พระองค์ท่านย้ำ กับผู้สาวทุกรุ่นนะฮะ
ก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต
แล้วก็เรื่องของการ พิจารณาพิพากษาคดีโดยปราศจากอคติ
ซึ่งท่านพระองค์ท่านบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่
จะทำให้การทำงานของศาลนะฮะ
เกิดความยุติธรรมที่แท้จริง
ด้านนายจรูญชีวิตโสภณอธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งกรุงเทพใต้
และนายสุพศกิติรักษนนท์อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
มีพระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์
โดยคณะผู้บริหารศาลทั้งสองแห่ง
ร่วมถวายภัตตาหารและทอดผ้าไตร
จากนั้นอธิบดีผู้พิพากษาทั้งสองศาล
คณะผู้บริหารคณะข้าราชการฝ่ายตุลาการ
คณะผู้ประนีประนอมลูกจ้างสารแพ่งกรุงเทพใต้
และสารอาญากรุงเทพใต้กว่า สองร้อย คน
ร่วมพิธีพร้อมแปรอักษรเป็นภาพหัวใจสีขาว
ภายในหัวใจเป็นเลขเก้าไทยค่ะ